คุณผู้ชมครับ เกิดความเศร้าสลดในวงการสงฆ์นะครับ
เนื่องจากติดเชื้อในกระแสโลหิตที่โรงพยาบาลกรุงเทพครับ
ราชวรมหาวิหารถึงแก่มรณภาพอย่างสงบ

เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที

สิริอายุ แปดสิบหก ปี พรรษา หกสิบ
หลังเข้ารับการรักษาอาการอาภาษณ์
ด้วยอาการเส้นโลหิตในสมองแตก

และเข้าออกเพื่อรักษาอาการอาภาษณ
ที่โรงพยาบาลกรุงเทพอยู่เป็นประจำ

จากโรงพยาบาลกรุงเทพในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้

และจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมตลอดร้อยวัน
นางสาวมะยุรีพันธนามหรือดาวมะยุรี

ได้เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอัธยากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.

กับเจ้าของเฟซบุ๊คชื่อดังรวม สาม เพจ
นำเรื่องลูกสาวไปลงข่าวโดยใช้คำพาดหัวข่าวรุนแรง
ทั้งยังเป็นเหตุให้หลายคนที่ได้อ่านเข้าใจผิด

ดาวมะยุรีเปิดเผยว่าเพจเฟซบุ๊คชื่อดังทั้งสามเพจ

และตอนท้องไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเด็ก
ทำให้มีประชาชนเข้ามาอ่านและแชร์เรื่องราวจำนวนมาก
จนกระทั่งถูกกระแสสังคมโจมตีอย่างหนัก
ถ้อยคำหยาบคายและพาดพิงถึงลูกสาว
ขณะนี้อายุ สิบสาม ปีจนได้รับความเสียหาย
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับกลุ่มนายโมฮามัดรำซาน

หรือดรสัญชาติอิราณ
ขณะนำหนังสือเดินทางปลอม หก เล่ม
ตระเวนส่งให้ลูกค้าย่านดอนเมือง
นายโมฮามัดทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างผู้สั่งทำหนังสือเดินทางกับขบวนการ
หลังจากที่นายฮามิดถูกจับกุมได้
แล้วก็ผันตัวมาปลอมหนังสือเดินทางด้วยตัวเอง
จากการตรวจสอบข้อมูลในระบบการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักร
พบว่านายโมฮัมหมัดได้รับการอนุญาตให้อยู่ต่อในราชอาณาจักรประเภทบั้นปลายชีวิต
ดำเนินการเพิกถอนการอนุญาตและคุมตัวดำเนินคดีต่อไป
ผู้ประสานงานเครือข่ายผู้ป่วยจากการทำเหมืองแร่ทองคำพิจิตรและเพชรบูรณ์
นางธัญนันพงศาพร้อมตัวแทนชาวบ้านรอบเหมือง
รวมตัวเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายศรีราชาวงศารยางกูล ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ขอให้ตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ปล่อยให้บริษัทอัครารีซอสเซสจำกัดมหาชน
ขุดและผลิตแร่ทองคำโดยไม่ได้รับอนุญาต
อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศ จึงต้องการขอให้ยึดคืนทองคำจากบริษัทอัครา
กลับมาเป็นสมบัติของชาติ